อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ย
เป็นรถทัวร์ที่บรรทุกแรงงานต่างด้าว

แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุตรงดอยรวกที่จังหวัดตาก
เหตุการณ์ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหกศพ
แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่ตามมา
คือเหตุซ้ำซ้อนอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

ใช่เพราะว่าเป็นรถทัวร์โดยสารเหมือนกันเลยเบรกแตก

ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุอยู่
เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่
นี่แหละเป็นวินาทีที่รถทัวร์โดยสารของห้างหุ้นส่วน
ยุภาการท่องเที่ยวจำกัดเกิดอุบัติเหตุ

บริเวณทางลงดอยรวกที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก
ทีนี้ก็ไปพุ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็สื่อมวลชน
ลงพื้นที่ไปทำข่าวไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
โอ้โหช็อตนั้นเนี่ยนะแต่ละคนก็หนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะ
โดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้นางสาวมานิดาทันกิจรุ่งโรจน์
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการ
สำนักแรงงานจังหวัดตากที่ร่วมลงคณะ
เขาพยายามที่จะหลบข้ามแบรีเออร์แต่ก็ถูกรถทัวร์ชนจนเสียชีวิต
แล้วนอกจากนั้นร้อยตำรวจเอกสัญญาพุ่มคนศิลป
นายที่ยืนอำนวยการจราจรในจุดที่เกิดเหตุ
ก็ถูกชนเหมือนกันได้รับบาดเจ็บมีแผลที่หัวเข่า
ส่วนคนขับรถได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ

เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
กลับจากไปส่งแรงงานชาวพม่าที่ชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก
จะตีรถเปล่ากลับกรุงเทพ

เบรกแตกแล้วพยายามที่จะเอาด้านขวาของรถ
แล้วก็ชนตำรวจทางหลวงที่
รถตำรวจทางหลวงที่จอดอยู่ริมถนน

ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพันธุ์ตำรวจเอกมานัด

เดี๋ยวไปฟังเสียงของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังนะครับ

ผมก็เลยกระโดดหลบก่อน
แล้วก็มันก็ชนกับไอ้ฝั่งโค้งนะครับก่อนครับ
โค้งก่อนแล้วก็มาตามรอยเบรกเลยครับ

แล้วก็ไปนู่นไปนู่นก็มองเห็น

แล้วก็รถก็ไหลยาวมาเลยครับ
รถรถตำรวจทางหลวง ใช่ แล้วมันวิ่งมาหาพี่เลย

หักมาขวาแล้วมา โดนแล้วก็

ที่ที่กระเด็นใช่ไหมโอ้โชคดีมากเลยพี่
ที่นำแรงงานพม่ามาจากอำเภอแม่สอด
จะไปส่งที่อำเภอแปลงยาวที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ประสบอุบัติเหตุกลางดึกที่ผ่านมา
เมื่อคืนมีผู้เสียชีวิต หก ศพ ได้รับบาดเจ็บสาหัส ยี่สิบแปด คน
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีกสิบหกคน
ทีนี้จากการสอบสวนคนขับรถทัวร์
ก็ทราบว่าตอนที่ขับรถลงดอยรวกเนี่ย
มาด้วยความเร็วพยายามเหยียบเบรกแล้วเพื่อจะชะลอรถ
แต่ก็หยุดรถไม่ได้เพราะว่าลมเบรกหมด
เพื่อที่จะชะลอความเร็วแล้วก็ประคองรถเข้าข้างทาง
พลิกตะแคงแล้วก็ถลายไปอีกนะคะ
หลังจากนั้นก็ตกลงเหวประมาณห้าเมตร
ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งทางด้านแม่ทัพภาคที่ สาม พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีประเทศพม่า
เดินทางมาตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็ได้ไปเยี่ยมแรงงานพม่าที่โรงพยาบาล
ใช้ความเร็ว เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
อันนี้อาจจะมองเหมือนว่าน้อยแต่ว่าในจุดทางอันตรายแบบนี้
มาตรฐานความปลอดภัยบนเส้นทางนี้กำหนดเอาไว้ว่ารถ
ต้องมีความเร็วไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สำหรับรถทั่วไป ถ้าเป็นรถใหญ่นะฮะอย่างรถทัวร์รถบรรทุกต้องไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่มาเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง